การสำรวจตรวจสอบซุปเปอร์โพลเผยผลสำรวจประชาชน

ขวัญใจมหาชนบุคคลที่สุดแห่งปี

บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ติดอันดับในฐานะนักการเมืองซึ่งเป็นขวัญใจประชาชน

คนที่สองคือคุณชูวิทย์กระมวลวิสิต
คุณชูวิทย์ลงสนามการเมืองนะ

เคยลงสนามทั้งผู้ว่าสนามต่าง
ตอนนี้ไม่ได้สวมบทบาทนักการเมืองแต่ก็ยังติดโผล่นะดูสิ
ก็มาสวมบทบาทเป็น สื่อมวลชน

สื่อมวลชนดังที่คุณชูวิทย์ตั้งใจนะครับ

ดูผลสำรวจขวัญใจมหาชนบุคคลที่ประชาชนนะ
มอบให้เป็นขวัญใจมหาชนบุคคลที่สุดแห่งปีนะครับ
ก็มีการสำรวจจากทุกสาขาอาชีพประชาชน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก คน

ด้านการเมืองพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ได้คะแนนไปร้อยละห้าสิบสี่จุดสาม
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะฮะชูวิทย์ตีแสกหน้า

ส่วนคุณอภิษฎเวชาชีวะได้ไปร้อยละเจ็ด
นักข่าวของเราได้สัมภาษณ์ความรู้สึกของเฮียชูมาด้วย
เฮียชูรู้สึกยังไงและไปติดโผล่ด้านการเมืองไงคุณ
ฟังเสียงของเฮียชูกันฮะ
ผมรองจากท่านนายกประยุทธ์เหรอ อันดับสองเลยเหรอ
ก็ต้องขอขอบคุณประชาชนที่ ยังให้ความไว้วางใจโหวตให้ผม
แต่วันนี้ผมไม่ได้เป็นนักการเมืองแล้ว
ผมมาทำอีกอาชีพหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับประชาชน
เคยเป็นนักการเมืองวันนี้ ผมพอแล้วครับ
อาชีพใหม่ของผม ก็ยังช่วยเหลือประชาชนได้
ผู้ที่เดือดร้อน ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ
ในอีกบทบาทหนึ่งคือบทบาทของสื่อมวลชนในรายการ
ไทยรัฐตีแสกหน้านี่แหละครับ
และผมอยากจะทำอะไรให้กับประชาชน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีใหม่นี้นะครับ
ผมก็อยากให้แก้ปัญหาเศรษฐกิจ ราคาพืชผลที่ตกต่ำ
อยากจะให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นอยากให้ประชาชนรักรักใคร่ปรองดองกัน
อยากจะให้ข้าราชการทั้งหลายรับใช้ประชาชน
อยากให้ประชาชนยิ้มแย้มแจ่มใส
อยากจะให้ทุกคนมีความสุข มีลูกก็ขอให้เก่ง
มีหลานก็ขอให้เลี้ยง มีแฟนก็ขอให้รักกัน

ก็อย่างว่าล่ะครับผมหวังสูงไว้หน่อยต้องไปให้ถึง
โอ้โหคุณดูขนาดนี้ยังไม่ได้ลงเล่นการเมือง

เออนะฮะเหมือนหาเสียง
ดูซุปเปอร์โพลขวัญใจมหาชนบุคคลในวงการกีฬากันบ้างนะครับ
ที่สุดแห่งปีเนี่ยนะฮะก็ได้แก่คุณชนาทิพย์สงกระสินนะครับ

อันดับสองคือน้องเมรัชนกอินถนนนะครับ
ก็ร้อยละ ยี่สิบสองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ
และอันดับสามคือคุณตูนอธิวราคงมาลัย
ร้อยละ สิบเก้าจุดหก นะครับนี่พี่ตูนของเรา
แต่พี่ตูนจริงติดโพลแทบทุกโพลนะ

สิ้นปีแบบนี้เขาจะมักสำรวจกัน
ว่าบุคคลแห่งปีนะรวบรวมมาว่าตั้งแต่ต้นปียันท้ายปีมีใครบ้างนะครับ
คุณตูนเขาก็ไปติดโพลหลายสำนัก

เพราะว่าสร้างความสุขให้กับประชาชน

ด้านบทเพลงพระราชนิพลที่ประชาชนชื่นชอบนะครับ
ก็อันดับหนึ่งได้แก่บทเพลงใกล้รุ่งนะครับ

อันดับสองบทเพลงยามเย็น

ส่วนผมชอบทุกเพลงเลย สี่สิบแปด บทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ

ผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนเรื่อง

พบว่าที่สุดของข่าวในประเทศที่ประชาชนสนใจ
ติดตามและเกาะติดสถานการณ์แห่งปีได้แก่
ข่าวพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ที่น่าชื่นชมยกย่องได้แก่
ไม่ต้องพูดถึงใครเลยเนี่ย
คุณตูนอธิวราคงมาลัย
ที่มอบความสุขให้กับคนที่ติดตามข่าว

ใครจะวิ่งได้ระหว่างใต้สุดไปถึงเหนือสุด

ก็ได้คะแนน แปดสิบสามจุดห้า นะครับ
อันดับสองนี่สำหรับกรุงเทพโพลนะฮะ

คือบุคคลที่สุดแห่งปีของกรุงเทพโพเขานะครับ

ซึ่งประชาชนชื่นชมเรื่องของการบริหารประเทศ

นำพาบ้านเมืองไปในทางที่ถูก
สนับสนุนเกษตรกรและตลาดประชารัฐ

ก็ไม่น่าจะเดาผิดนะ
ก็เรื่องของการแก้ไขปัญหาปากท้องนะครับ
สำหรับที่สุดของนักกีฬาที่มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ชื่นชอบ
แก่น้องเมรัชนกอินถนนนั่นเองนะครับ